มาต่อกันที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการลงพื้นที่นะคะ
เป็นการสัญจรจังหวัดพยาวเชียงรายเดี๋ยวจะมีการประชุมคอรมอสัญจรในวันพรุ่งนี้นะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีร่วมกิจกรรมทุกอย่างเลยค่ะคุณภาคภูมิ

ภารกิจแรกค่ะพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีเดินทางไปถึงจังหวัดพยาว
เข้าศักระพระเจ้าตนหลวงที่วัดศรีคนคำ
จุดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุไปนะคะ
ก็มาคุยกับท่านนายกรัฐมนตรี
ขอร้องให้รัฐบาลเพิ่มค่าป่วยการในการปฏิบัติหน้าที่ของอสม.
เป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทขอเพิ่มให้หน่อย
ท่านนายกก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำเรื่องนี้ไปพิจารณาให้นะ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็แวะทักทาย

แย้มนะคะวันนี้ดูท่านนายกอารมณ์ดี
แล้วก็ย้ำถึงเจตนาการลงพื้นที่ด้วยว่าต้องการสร้างจังหวัดพยาว

ถึงจะต้องใช้เวลาแต่ก็เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน
ดังนั้นอย่าไปหลงเชื่อคำอวดอ้างจากฝ่ายไหน
นอกจากนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีเยี่ยมชมซุ้มเอ็กซาเรย์หมอเมือง
พ่อหมอแก้วมูลบัวเงินอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะคะ
ก็ผูกข้อมือเป็นสายสินสาริกาลิ้นทองเมตตามหานิยม
สายสินปัทบังสี่ด้านเนี่ยค่ะดูลายมือให้ท่านนายกด้วย
อ๋อเลยฮะ เป็นยังไงฮะ ใช่ แล้วก็บอกว่าโอ้เนี่ยเป็นคนดวงแข็งนะดวงดีศัตรูทำอะไรไม่ได้เลย
มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกนาน โอ้โห
ดูดวงให้ดูลายมือแบบนี้เลย
จุดนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็พูดคุยกับชาวบ้านนะคะว่า
ดีใจที่ได้กลับมาเยือนจังหวัดพยาวอีกครั้ง
ชาวบ้านบางส่วนก็บอกว่าขอบคุณนายกบอกว่าจะสนับสนุนพักพลังประชารัฐ
อ้าว ไม่เกี่ยวกับนายกนะพักนี้ใช่ไหม
ท่านนายกจะตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
ไอ้นี่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเดี๋ยวผมโดน ผมไม่ได้มาการเมือง อ่าหมวกคัน หมวกใคร อ้าวผมยืมหน่อยโอ้ถอดสว่างลงมาโทษโทษโทษอ่าคุณหลอกว่ะ เอาละพอแล้วเดี๋ยวพูดเดี๋ยวหาเรื่องผมอีก
พอใจ รักทุกคน
นี่เห็นไหมนายกก็ไปเรื่องหมวกเลย

ส่วนการเดินทางไปตรวจเยี่ยมหมู่บ้านเมืองรวงนะคะ
ที่อำเภอเชียงรายตำบลแม่กรณีนะคะ
ก็ท่านนายกรัฐมนตรีได้ทดลองโลชิงช้า
กับชาวเขาเผ่าอาขา

พอลงชิงช้าท่านนายกเซค่ะ

ก็ทีมงานต้องมาช่วยประคองค่ะ
แกว่งให้ท่านเนี่ย เออ ไม่ธรรมดา เนี่ยท่านนายกบอกไม่เป็นไรยังไหวยังไหวแต่ลงมาเซเลยอะค่ะ ครับ ช่วงลงมามันก็มีหลักมันต้องไอ้นี่หน่อยไงใช่ไหมธรรมดา ครับ อืม ใช่โอ้ยเพราะสูงนะสูง นะคะ นี่นี่จังหวะนี้นะคะ ค่ะเมื่อกี้เด็กเขาเล่นอันนี้นายกจะเล่นบ้าง

ใช่เขาไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นเก้าอี้นั่งแบบ

แล้วก็มีคนแกว่งให้นะคะ
ขนาดไม่สูงเท่าเมื่อสักครู่นี้นะแกว่งไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
จังหวะลงมันก็เหมือนตอนกระโดดร่มมันก็ต้องแบบมีเซนิดหน่อย

ครับนี่ค่ะลงแล้ว ต้องประคองกันนิดนึงนะคะ

ก็นอกจากภารกิจลงพื้นที่ทั้งพยาวกับเชียงรายแล้วนะครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้พูดคุย

ขณะที่ไปเป็นประธานศักดิ์ขีพยาน
พิธีมอบสมุดประจำตัวนะครับ

เรื่องไหนไม่สำคัญก็ขอร้องประชาชน
โดยเฉพาะในโลกโซเชียลที่มีการพูดถึงเพลง

ซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกที่พลเอกประยุทธ์
ได้ออกมาพูดถึงเรื่องเพลงที่กำลังดัง

ก็คงหมายถึงเพลงประเทศกูมี

ในอะไรโซเชียลโซเชียลเปิดดูดิ

วิจารณญาณว่าไงฟังแล้วว่าไง

เผด็จการมากขนาดนั้นเชียวเหรอนะ

แล้วเพลงนี้ตกลงผิดกฎหมายหรือไม่ผิดกฎหมาย

กูมีเพลงแรปเพลงนี้นะครับ

ศิวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการ

อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายนะระวังนะ

ฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจสอบแล้ว

ฟังได้ร้องได้แชร์ได้ไม่ผิดกฎหมาย ค่ะ